เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ชายนะคะอายุหกสิบปีมาร้องเรียนบอกว่าเหลนเนี่ยพยายามขอเงินไปซื้อยาบ้าเสพนะไม่ให้พอไม่ให้ปุ๊บเหลนโมโหลงมือจุดไฟเผาบ้านค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือผู้ก่อเหตุขับมอขี่ มอเตอร์ไซค์ มาแบบนี้แล้วก็เปิดถังขยะเทน้ำมันลงไปแล้วจุดไฟหลังจากนั้นก็ขี่รถหนีไปค่ะบ้านหลังนี้อยู่ที่ซอยเศรษฐกิจสิบสามเพชรเกษมหนึ่งร้อยสองทับสองนะคะคุณศักดิ์ชัยอัครนรากุลอายุหกสิบปีเจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยหลานเออขออภัยจะๆเลยเหลนเป็นเหลนของเขาเขามีศักดิ์เป็นตาแล้วก็เลี้ยงมาตั้งแต่
จนถึงเนี่ยโตแบบนี้ค่ะแต่ว่าเป็นคนติดเพื่อนไม่สนใจเรียนหนังสือก็เลยมาอยู่ข้างนอก คือบางทีก็แวะมาขอเงินไปเสพยาพอไม่ให้ก็ก่อเหตุแบบนี้ค่ะบางครั้งก็ล้มประตูรั้วหน้าบ้านหลังๆไปยุ่งกับยาเสพติดจนติดคุกพอออกมาก็พยายามวนเวียนมาหาเพื่อจะเอาเงินพอไม่ได้ก็ทำแบบที่เห็นนี่แหละค่ะบางทีส่งแชทมาขู่ คุณตาบอกว่าเคยไปแจ้งความที่สน.หลักสองมาแล้วหกครั้ง
ไม่คืบหน้าเลยครั้งเนี้ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยขอร้องให้สื่อช่วยหน่อยแล้วขอให้ตำรวจช่วยสักครั้งหนึ่งอยากให้ช่วยมาปราบรามหรือจับเหรนไปหน่อยเพราะกลัวว่าคือแต่ละครั้งก็มาแบบเนี้ยค่ะมาจุดไฟเผาหน้าบ้านกลัวว่าเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะถูกไฟไหม้เสียหายไปด้วยครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะสายใหม่ต้องรอดก็นำตัวในศักดิ์
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายนวนพซึ่งเป็นเหลนนะคะอายุสามสิบปีนะคะก็ให้ตำรวจเนี่ยช่วยดูคดีนี้อีก
เขาจะเข้าไปทำร้ายเมื่อไหร่ก็ได้
อย่างเหมือนเหตุที่เมื่อวานนี้เกิดขึ้น
พี่เขาเห็นคลิปกันแล้ว
เห็นว่าตั้งแต่สิบสองสิบสามมาเริ่มมีพฤติการรุนแรง
เอามีดจ่อคออาม่าจะเอาเงินอะไรพวกนั้น
นี่แหละค่ะทางรองภูมิกับสนหลักสองเนี่ย
ได้อธิบายถึงกรณีที่ผู้เสียหายบอกว่าแจ้งความมาหกครั้ง

ตำรวจบอกว่าออกหมายเรียกผู้ต้องหาไปแล้วหนึ่งครั้ง
เพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหาคดีเผาถังขยะนะคะ
แล้วบางเหตุการณ์ผู้เสียหายยังไม่ได้เข้าแจ้งความ
หลังจากนี้จะประสานฝ่ายสืบสวนและสายตรวจ
แวะเวียนไปตรวจสอบตรงจุดเกิดเหตุให้บ่อยหน่อย
แล้วถ้าพบตัวนายนวนพก็จะเชิญตัวมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ
ก็ฝากตำรวจสนหลักสองด้วยค่ะ